นิชิโนะครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมฟุตบอลชายทีมชาติไทยนะครับ
เมื่อวานนี้ก็เข้าร่วมการแถลงข่าวพร้อมกับชัดชัยบุตรพรมนะครับ
ผู้รักษาประตูของทีมชาติไทยนะครับก่อนเกมในศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง
รอบคัดเลือกโซนเอเชียกลุ่ม จี นัดที่หกนะครับไทยจะเจอกับอินโดนีเซียวันนี้นะครับ
นิชโนก็บอกว่าในช่วงเวลาที่ยากลำบากครับทีมไทยก็ไม่ได้ซ้อมอย่างเต็มที่
เพราะว่ามีนักฟุตบอลที่ติดโควิดด้วยนะครับแล้วก็มีเวลาไม่มากนะครับ
แต่ก็เป็นเรื่องที่จะต้องทำให้เต็มที่ครับและต้องไม่ประมาทอินโดนีเซีย
สิ่งสำคัญคือตอนนี้เนี่ยทุกคนเต็มที่อยู่แล้วนะครับ
แล้วก็อยากที่จะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปครับรวมไปถึงจะต้องดูผลการแข่งขัน
ของทีมอื่นอื่นในกลุ่มด้วยนะครับส่วนการที่ทีมชาติไทยเนี่ย
เคยชนะบาเรนที่สนามอัลมักตุมสเตเดียมนะครับเมื่อปี สองพันสิบเก้า ก็คือเป็นสนามที่ทีมไทยเนี่ย
จะลงเล่นในวันนี้นิชิโนะก็บอกว่าตอนนั้นเนี่ยเขายังไม่ได้คุมทีมชาติไทยนะครับ
แต่ว่านักเตะบางคนก็มีความทรงจำที่ดีที่สนามแห่งนี้
ก็อาจจะสร้างความมั่นใจได้เช่นเดียวกัน ส่วนประเด็นการขาดนักเตะจากเจลีกครับ
ไม่ว่าจะเป็นธีรทรหรือว่าชนาทิพย์นะครับ ตรงนี้เนี่ยนิชิโนะมองว่าเป็นโชคร้ายหรือเปล่า
นิชโนก็บอกว่าได้เผื่อใจไว้บ้างแล้วครับแล้วก็ไม่ได้มองว่าเป็นโชคร้ายแต่อย่างใด
จากนั้นครับนิชิโนก็ได้นำนักเตะครับลงฝึกซ้อมครั้งสุดท้ายก่อน
โดนดวลกับทีมชาติอินโดนีเซียนะครับที่อัลมักตูมสเตเดียม
สนามแข่งขันจริงนะครับนิชิโนะก็เน้นไปที่การทบทวนระบบและแท็กติกนะครับ
ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงครับตอนนี้เนี่ยยี่สิบสามคนมีการประกาศออกมาแล้วนะครับ
ก็สามารถติดตามกันได้ครับสำหรับ สิบเอ็ด ตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามนะครับ
อันนี้เป็นการคาดการณ์ของทีมข่าวไทยรัฐนะครับ ผู้รักษาประตูนะครับ
ศิวรักษ์เทศสูงเนินนะครับก็น่าจะได้เป็นกัปตันทีมด้วยนะครับ
ส่วนแบ็คซ้ายตำแหน่งที่แทนที่ของธีราทรบุญมาทันเนี่ย
ก็น่าจะเป็นศศลักษณ์ไหประโคนแบ็คขวาคาดการเบื้องต้นเป็น
นฤบดินทร์วีรวัฒโนดมนะครับส่วนคู่เซนเตอร์มานูเอลทอมเบีย
กับพันษาเหมวิบูลย์นะครับคู่กลางเป็นคู่เดิมนะครับ
สารัชอยู่เย็นกับพิธีวัฒน์สุขจิตธรรมกุล
ส่วนกองกลางตัวรุกเนี่ยก็เดายากจริงแต่ว่าคาดการณ์มาแบบนี้ก็
คือจะมีธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรจะมีสุภโชคสารชาติและเอกนิษฐ์ปัญญา
ส่วนกองหน้าตัวเป้าเนี่ยเดิมทีทีมข่าวคาดการณ์เป็นณัฐวุฒิสุขสุ่ม
แต่ล่าสุดเนี่ยณัฐวุฒิไม่อยู่ใน ยี่สิบสาม คนนะครับ
ก็เลยถ้าคาดการณ์ใหม่เนี่ยมีโอกาสอาจจะเป็นอดิศักดิ์ไกรสอน
หรืออาจจะเป็นสุพนัทเหมือนตาครับที่จะได้ลงในตำแหน่งนี้นะครับ
ก็เดาใจยากจริงๆสำหรับใจของนิชิโนะ
แต่ก็ต้องตามลุ้นไปพร้อมกันแล้วก็เชื่อใจโค้ชนะครับ
ย้ำอีกครั้งครับฟุตบอลทีมชาติไทยวันนี้กลับมาแข่งขันกันแล้วนะครับ
กับฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียกลุ่ม จี นัดแรกครับ

ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดให้ได้ชมถึงบ้านครับ
ตั้งแต่เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสิบนาทีเป็นต้นไปนะครับ